เรื่องราวของฟุตซอลกันหน่อยครับไปดูกันหน่อยว่า
ความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเป็นอย่างไร
ก่อนที่จะไปลุยศึกการขันฟุตซอลชิงชำโลกครับ
นายอริสักเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
แต่งตั้งห้ากุญสือของฟุตซอลไทยลีกนะครับ
ก็มีทั้งวิสานไหมวิจิตรนะครับที่เพิ่งลาออกจากแบงคอกบีทีเอส
อุดม ทวีสุขจากการท่าเรือ รักพลสายในงามของชลบุรีบลูเวฟนะครับ
สุรพงศ์พลายอยู่วงจากสมุทรสาครและสุพลเสนาเพ็งของกรมทางหลวงนะครับ
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คัดมาเพื่อร่วมกัน
ก่อนที่จะไปแข่งขันฟุตซอลชิงช้ำโลก สองพันสิบหก ที่โคลัมเบีย
โดยจะเรียกมาทั้งหมด สามสิบหก คนเพื่อมาฝึกซ้อมร่วมกันเร็วๆนี้นะครับ
ทีมอันดับที่ สาม ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับในช่วงเวลา สาม ทุ่ม สิบห้า นาทีครับ